ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงเพื่อนบ้านเสียชีวิตสามศพไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ซึ่งผู้ต้องหาก็ยอมรับว่ามีปากเสียงเรื่องของที่จอดรถ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินค่ะ
นายทศพรพิทักษ์วัฒนานนท์ผู้ต้องหาข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ถูกตำรวจนครบานบางชันนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นตึกแถวสามชั้นเปิดเป็นร้านค้าส่งสุราและของชำ
และร้านตัดผมริดบาร์เบอร์ ซึ่งตั้งอยู่ภายในซอยสวนสยาม สิบห้า
หลังก่อเหตุยิงเพื่อนบ้านเสียชีวิตรวมสามราย
โดยนายทศพรสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุเองทั้งหมด
เนื่องจากบันดาลโทสะเรื่องที่จอดรถซึ่งไม่ได้เจตนาทำให้ใครเสียชีวิต
พร้อมสำนึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้
มีประชาชนที่ทราบข่าวต่างมามุงดูเหตุการณ์ด้วยความสนใจ
และมีบางส่วนพยายามที่จะเข้าไปรุมประชาธรรมนายทศพร
จนตำรวจต้องรีบนำตัวนายทศพรออกจากจุดเกิดเหตุทันที
หลังจากทำแผนเสร็จ โดยนายนำอนันต์เลิศพิสุทธิ์พงศ์
พี่ชายของนางสิริลักษณ์เล่าว่าก่อนหน้านี้ได้ทราบว่าน้องสาวและนายทศพร
มีปัญหากันเรื่องที่จอดรถและได้มีการถอยรถเฉียวชนกัน
แต่ก็ได้เรียกประกันมาชดใช้ค่าเสียหายไปแล้ว
จึงไม่คิดว่านายทศพรจะก่อเหตุรุนแรงเช่นนี้ เขาก็ทะเลาะกันอยู่เรื่อยอะเรื่องจอดรถจอดรถก็แค่มันเฉียวก็ประกันก็มาประกันก็จะมาเคลียร์ให้
อะไรเลยดูก็นวลบัญชีรถได้เฉียวแค่นิดนิดหน่อยหน่อยเอาถึงตายเลยมันมันเร็วจริงๆอะครับไม่คิดว่าจะเกิดอย่างนี้ผมก็มาช่วยน้องอยู่เรื่อยน้องก็ทำอยู่คนเดียว เออแล้วไอ้เนี่ยมันเขาบอกว่ามันไม่ได้ทำอะไรกินมรดกพ่อแม่
ขณะที่นางสาวปนัดดาม่วงคราเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงบอกว่า
คู่กรณีทั้งสองมีปัญหาเรื่องที่จอดรถมานานแล้ว
จนเป็นภาพชินตาของเพื่อนบ้านในระแวกนี้

แต่ก็ไม่คิดว่านายทศพรจะก่อเหตุรุนแรง
ที่จริงเขาก็ไม่น่าจะใจร้ายขนาดนี้คนที่ยิงอะค่ะ
น่าจะคุยกันแบบไกลเกลี่ยกันได้อะไรประมาณนี้
แต่เขาไม่น่าแบบมาอุดอาดแบบนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องของคดีพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่า
ตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายพร้อมฝากข้อคิดถึงประชาชน
ให้นำเหตุการณ์นี้ไปเป็นอุทาหรณ์เตือนใจในการใช้ชีวิตร่วมกันในสังคม
โดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานคร
หากทั้งสองฝ่ายมีสติยังคิดมากกว่านี้ เหตุการณ์ในลักษณะนี้คงไม่เกิดขึ้น
และคงไม่มีใครต้องสูญเสียเช่นนี้
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน